เรื่องนี้บ้างค่ะเรื่องนี้ไม่ค่อยมีรอยยิ้มไม่มีรอยยิ้มเลยค่ะ
เพราะว่าเป็นเรื่องเศร้านะคะเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมา
มีการไป พบศพทารกในห้องน้ำหญิงของโรงพยาบาลดังย่านคันนายาวค่ะ
ตอนนี้กำลังตามหาตัวกันอยู่นะคะว่าใครเป็นแม่ของทารกน้อยคนนี้นะคะ
เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาค่ะมูลนิธิร่วมกตัญญูไปตรวจสอบห้องน้ำหญิงชั้นล่าง
ข้างลิฟต์ของอาคารเฉลิมพระเกียรติโรงพยาบาลนพรัตน์ราชธานีแถวคันนายาวค่ะ
เพราะว่าแม่บ้านไปพบทารกถูกทิ้งไว้ในห้องน้ำ
ยังไม่รู้เพศนะคะอายุในคันประมาณ เจ็ดแปด เดือน
สภาพคือยังอยู่ในถุงรกอะค่ะก็ต้องรอทางนิติเวชและกองพิสูจน์หลักฐานมาตรวจสอบ
แล้วส่งไปที่โรงพยาบาลตำรวจนะคะชันสูตรเจาะถุงรกตรวจเก็บ ดี เอ็น เอ ในวันพรุ่งนี้นะคะ
แล้วก็จากการสอบถามพนักงานรักษาความปลอดภัยกับแม่บ้าน
ก็บอกว่าโรงพยาบาลนี้มันคือเป็นโรงพยาบาลใหญ่อะค่ะ
ก็มีทั้งชาวไทยแรงงานต่างชาติเข้าออกเยอะมากเลยโดยเฉพาะห้องน้ำ
เพราะฉะนั้นก็เลยไม่รู้ไม่สามารถระบุได้ว่าเป็นใครนะคะ
ตำรวจสนบางชันตอนนี้กำลังไล่กล้องวงจรปิดดูอยู่ค่ะ
ว่าใครเป็นแม่เพื่อที่จะติดตามตัวมาสอบสวนนะคะคือถ้า

เพราะว่าถ้าคลอดเนี่ยหมอต้องช่วยโกยรกออก
แต่ว่ากรณีนี้ที่เจอเนี่ยมีมาทั้งรกเลย
ซึ่งถ้าแม่แข็งแรงแม่ก็อาจจะไม่เป็นอันตราย
แต่ว่าทารกถูกทอดทิ้งแบบนี้ก็ยากเลยนะคะเนี่ยค่ะ